ที่จังหวัดสงขลาครับรถ เอส ยู วี เนี่ยนะฮะ
ก็กำลังจะเลี้ยวขวานะครับออกจากฝั่งของตัวเอง
แต่ปรากฏว่ายังไปไม่ได้ไกลฮะ มอเตอร์ไซค์นักศึกษาสอนสามมา ค่ะ

เห็นแต่แค่ว่าตอนนี้เขาจอดนะเขาจอดแล้วไงอะ
แล้วเขาก็พุ่งเหรอ ว้าย พุ่งออกมาเลย นั่นแล้วก็เขาก็

คุณผู้ชมครับ ชนเต็มเต็มแล้วตัวของน้องนักเรียนลอยขึ้นไปบนฟ้า
แล้วลงมากระแทกพื้นถนนฮะ นี่แหละครับอุบัติเหตุรถ เอส ยู วี ออกจากถนนนะฮะ
แล้วก็ไปตัดหน้ารถทางตรงในระยะกระชั้นชิด
ระหว่างนั้นมีรถจักรยานยนต์ของนักเรียนขี่และซ้อนท้ายกันมา
สามคนซ้อนสามว่างั้นเถอะ เบรกไม่ทันครับชนเข้าเต็มเต็ม
ทำให้นักเรียนทั้งสามคนกระเด็นไปคนละทิศคนละทางคนหนึ่งเนี่ย
ลอยขึ้นฟ้าตกลงมากระแทกพื้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับพบผู้เสียชีวิตสองศพก็คือนางสาว
พิชชาภาบุญฤทธิ์แล้วก็นางสาวอนุสราชาวณสกุล
นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนนะครับ
คือนางสาวพัทราพรศรีสุวรรณครับทั้งหมดอายุสิบหกปีเท่ากัน
เป็นนักเรียนชั้นม สี่ ครับโรงเรียนชื่อดังของจังหวัดสงขลา
ขออภัยฮะ จุดเกิดเหตุเป็นทางออกมาจากลานจอดรถริมทะเลครับ
ตรงกับสนามยิงปืนนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ล่าสุดตำรวจเรียกตัวคนขับรถนะครับเป็นชายชาวต่างชาติ
มากับภรรยาชาวไทยนี่ครับมาแล้วฮะไปโรงพักแล้ว นะครับ
ไปสอบปากคำกับพนักงานสอบสวนภรรยาของคนขับรถคู่กรณีเนี่ย
เล่าบอกว่า ขับรถคันเกิดเหตุมาเที่ยวที่จังหวัดสงขลาครับ
ระหว่างกลับรถแล้วจะเลี้ยวขึ้นถนนเลียบชายทะเล
ซ้ายแล้วนะมองขวาแล้วนะเธอบอกมองทั้งสองฝั่ง
ก่อนจะออกรถนะครับพอหันมาอีกทีโอ้โห
รถมาเต็มซะแล้วหมายถึงรถจักรยานยนต์นะฮะ
ส่วนศพของนักเรียนทั้งสองศพนะครับญาติก็นำกลับไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจส่วนนางสาวภัทราพรผู้ได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลเกาะยอนะครับ
แล้วตอนนี้ก็เปิดรับบริจาคเลือดทุกกรุ๊ปเพื่อใช้รักษาเธอครับ ค่ะ